คุณผู้ชมครับวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรี
มีความเห็นชอบนายสุธิพงศ์จุนเจริญ
ดำรงตำแหน่งประหลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นะครับ
ส่วนท่านผู้ว่าปฐุมธานี

ผู้ว่าที่เคยอยู่เลยแล้วขี่จักรยานไปทำงานนะฮะ
ให้ไปดำรงตำแหน่งรองประหลัดกระทรวงนะครับ
ส่วนผู้ว่าหมูป่ามาอยู่ใกล้
กรุงเทพมหานครครับมาแทนที่ปฐุมธานีฮะ

ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสแบบนี้แหละครับ

ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

นะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับ
แต่งตั้งข้าราชการตำแหน่ง ประเภทบริหารระดับสูง ยี่สิบแปด ตำแหน่ง
มีการเสนอชื่อนายสุทธิพงศ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน
ท่านนี้ฮะหรือว่าพี่เก่งที่รักของน้องสื่อมวลชนนี่แหละครับ
ขึ้นดำรงตำแหน่งประหลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยมีตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดว่างอยู่ สิบแปด จังหวัด
และผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยหนึ่งตำแหน่ง
ซึ่งการโยกย้ายครั้งนี้นะครับจะเป็นการย้ายสลับผู้ว่า
มาแทนตำแหน่งที่ว่างลงและโยกย้ายสลับจังหวัด
และจะมีการต่ออายุให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
มีสองรายชื่อที่น่าสนใจรับรองคุ้นหูคุณผู้ชม
ก็คือนายชัยวัดชื่นโกสุมที่ผมบอกไปครับที่ท่านอยู่เลย
เป็นข่าวบ่อยท่านปั่นจักรยานไปทำงานที่ สารกลางนะฮะนี่แหละครับนะฮะ
ท่านมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีก่อนหน้านี้
ล่าสุดคณะรัฐมนตรีให้ท่านไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่วนผู้ว่าหมูป่านรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะฮะให้ดำรงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้

ส่วนเรื่องของมาตรการเยียวยานะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
วันนี้ก็มีเรื่องนี้ออกมาจากที่ประชุมคอรมอลด้วย
มีการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม สอง เดือน
แล้วก็ที่เพิ่มใหม่อีก สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มได้ หนึ่ง เดือน

วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกอบการและลูกจ้าง
ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งพรกฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบ นะคะ
หลังจากที่มีการขยายจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวดคือสีแดงเข้มเนี่ยนะคะเป็นทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัด
จากเดิม สิบสาม จังหวัดที่ปรากฏหน้าจอเนี่ยนะคะ
ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มหนึ่งเดือนรวมเป็นสองเดือนนะคะ
ก็คือของกรกฎาคมและสิงหาคมค่ะ
ส่วน สิบหก จังหวัดที่เพิ่มใหม่นะคะก็จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง เดือน
ครับ แหล่งเงินเนี่ยมาจากงบประมาณพรกกู้เงินเพิ่มเติม ห้าแสนล้านบาท
รวม หกหมื่น ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามหมื่น ล้านบาทนะคะ
และพี่แท็กซี่ที่เมื่อสักครู่นี้เราเราเล่าให้ฟังเรื่องของความเดือดร้อน
แล้วก็ผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะมีข่าวดีนะคะ
เขากำลังคุยกันนะคะเรื่องมาตรการให้ความช่วยเหลือ
สำหรับผู้ขับรถยนต์รับจ้างรถแท็กซี่นี่แหละค่ะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกินหกสิบห้าปี
ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม
ที่ไม่สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ให้กระทรวงคมนาคมสำรวจฐานข้อมูล
เพื่อที่จะนำมาพิจารณาดูว่าจะเยียวยายังไงได้บ้าง
ก็เดี๋ยวรอฟังนะคะ